ผู้ชายคนนี้เนี่ยเขาระแวงระแวงว่าผู้ช่วยหัวหน้าเนี่ย
แอบคบชู้กับเมียเขา ถือปืนไปยิง ค่ะ
และนี่คือภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ

ที่เห็นหน้าจอนี้คือภาพวงจรปิดในโรงงานครับผู้ก่อเหตุคือลูกศรสีแดง
เดินเข้าไป ผ่านเสาต้นที่สามโดยประมาณ ค่ะ
แล้วไป ยิงผู้ตายลูกศรสีเขียวตรงนั้น จังหวะนี้มียื้อแย่งอยู่นะฮะ นี่ โอ้โฮ
ค่ะ ใช่ค่ะ ผู้ตายน่าจะถูกยิงแล้วตอนนี้ ล้มฮะ
พอล้มเสร็จพยายามกึ่งลุกกึ่งวิ่ง
จะหนีด้วยจะสู้ด้วยแล้วโดนรัวยิงซ้ำ
ยิงตรงจุดนี้เสร็จครับคนก่อเหตุอ้อมเสามา
อ้อมเสามาเสร็จแล้วเดี๋ยวดูจังหวะนี้ให้ดีอีกครั้งฮะ
เขาเดินไปแล้วรัวยิงอีกครับ
พนักงานยังอยู่นะในโรงงานเห็นไหมฮะด้าน ซ้ายนั่นน่ะ ค่ะ
คนได้ยินเสียงปืนก็วิ่งแตกตื่นตกใจครับ
เป็นวินาทีที่คนก่อเหตุคือนายสมชาติอายุ สี่สิบ
พกปืนไว้ที่เอวแล้วเดินดุ่มๆเข้าไปครับ
ไปกระชากคอก่อนจะยิงนายพิทักษ์อายุ สี่สิบห้า เท่ากันเลย
ผู้ตายเนี่ยเป็นผู้ช่วยหัวหน้าฝ่ายผลิตยืนอยู่หลังเสานะครับ
ไปกระชากคอออกมาข้างนอกแล้วก็รัวยิงครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นสองทุ่มกว่าเมื่อวานนี้
จุดนี้คือโรงงานยางแท่งครับในพื้นที่อำเภอหนองใหญ่ที่ชนบุรี

ศพนายพิทักษ์เนี่ยพบว่าถูกยิงเข้าไปโดนเข้าที่หัวและลำตัวเนี่ยเก้านัด

มีปลอกกระสุนปืนขนาด เก้า มม ตกอยู่ เก้า ปลอกก็เก็บไว้เป็นหลักฐาน
ทีมข่าวสอบถามข้อเท็จจริงที่โรงงานบอกว่าเมื่อวานนี้ตอนที่เกิดเหตุเนี่ยนะครับ
เป็นช่วงที่พนักงานเขาเลิกงานกันหมดแล้ว
ก็เลยจะเห็นว่ามีคนอยู่จำนวนหนึ่ง
ไม่มีใครคิดครับว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเพราะอะไร
ที่ผ่านมาทั้งฝั่งคนก่อเหตุแล้วคนตาย
ไม่ได้มีเรื่องทะเลาะอะไรกันมาก่อนนะครับ
แต่มีบางคนเขาพูดแบบนี้ฮะมิ้นคุณผู้ชมค่ะ
เหมือนทั้งคู่ก็คงไม่ค่อยชอบหน้ากัน
เพราะปมเหตุคือหึงหวง

ตัวพี่รอพอรู้จักไหมทั้งคู่

เชื่อไหมครับว่าคนก่อเหตุเนี่ยสุดท้ายแล้วเขาติดต่อขอ มอบตัว เองนะฮะ ตัวพี่รอพอรู้จักไหมทั้งคู่ ค่ะ

มายุ่งเกี่ยวกับเมียเขาซึ่งทำงานในโรงงานเดียวกัน
แล้วทางคนก่อเหตุเขาบอกว่าผมเคยเตือนแล้วอ้างว่าเตือนแล้วนะครับ
นัดมาคุยมาเคลียร์กันแล้วว่าอย่ามายุ่งเกี่ยวกันอีก
แต่ปรากฏว่าผู้ตายแล้วก็เมียของเขาเนี่ยยังแอบไปมาหาสู่กัน
ก่อนเกิดเหตุเห็นว่าผู้ตายขับรถไปข้างนอกก็เลยโทรศัพท์หาเมียว่าอยู่ไหน
เมียบอกว่ากำลังออกจากที่ทำงานไปธุระแล้วเวลามันใกล้กันมากเลย
ค่ะ ทำให้คนก่อเหตุเขามั่นใจว่าแอบไปนัดพบกันแน่นอน

ใช่ อันนี้คือคิดเชื่อมโยงไปเองว่าน่าจะออกไปเจอกันแน่
เพราะเวลาที่ออกจากโรงงานเนี่ยใกล้กันมาก
แล้วยังไปพบชื่อผู้ตายโอนเงินเข้าบัญชีเมียของเขา เก้าพัน ค่ะ
ทำไมโอนเข้ามาแบบนี้ เก้าพัน คือเงินจากไหน

คำสารภาพผู้ต้องหาครับ
ผู้ชายคนนี้ฮะที่ตำรวจถ่ายภาพเอาไว้ได้เนี่ยนะครับ
ทีมข่าวมีโอกาสได้พูดคุยกับเมียของผู้ต้องหาคดีนี้
เปิดใจเล่าทั้งน้ำตาบอกว่าช็อกมากกับเรื่องที่เกิดขึ้น
ก็ไม่คิดว่าแฟนของเธอจะก่อเหตุแบบนี้
เมื่อเช้าไปเยี่ยมเนี่ยก็เห็นว่าค่อนข้างจะเครียดนะครับ
หลังจากที่เจ้าตัวตัดสินใจมอบตัว
แต่เขารู้ตัวนะว่าทำอะไรลงไป
ในฐานะคนเป็นเมียก็เครียดเหมือนกันยืนยันว่าปมเหตุไม่ใช่เรื่องชู้สาวและความหึงหวง
ฝ่ายหญิงเขายืนยันครับไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวกับผู้ตายเลย
ส่วนไอ้เรื่องของเงิน เก้าพัน บาทที่เมื่อกี้คนก่อเหตุเขาสงสัยว่าโอนมาให้ค่าอะไรเนี่ย
เธอบอกว่าอันนี้ไม่จริง อันนี้เป็นสิ่งที่แฟนฉันเนี่ยเขากล่าวหาพูดไปเอง เธอว่าแบบนี้ครับ
เกิดเหตุ ไม่ เพราะ เราเราไปทำบุญด้วยกัน เราไปทำบุญแม่มาด้วยกัน เราก็กลับมากินกันสังสรรค์กันอยู่ที่บ้าน ไม่มี ใช่ อื ม อืมอืม อืมค่ะ อืม

ทีมข่าวของเราก็ไปคุยกับเมียผู้ตาย

เมียผู้ตายเนี่ยเพิ่งจะคลอดลูกน้อย

คนโตอายุสิบแปดคนเล็กอายุห้าเดือน

แล้วตอนนี้ที่ห่วงที่สุดครับ

ลูกชายอายุสิบแปดดันอยู่ในเหตุการณ์

เธอบอกโชคดีมากที่ลูกฉันไม่โดนยิง

แต่ก็ยังติดต่อไปมาหาสู่กันบ้าง
เพราะว่ามีเรื่องของลูกต้องดูแลร่วมกัน

ทำหน้าที่ในฐานะพ่อได้เป็นอย่างดี

ก็ยังไม่รู้เลยว่าชีวิตจะเอายังไงต่อ

แฟนของเธอโอนเงินไป เก้าพัน บาท

ยืนยันไม่รู้มาก่อนที่ผ่านมา
ทั้งผู้ตายแล้วก็ฝ่ายหญิงของทางนู้น

ผู้หญิงของเขาเนี่ยไม่ได้ทำตัวน่าสงสัยแต่อย่างใด

เท่าที่รู้ก็ไม่ได้มีนิสัยโหดเยี่ยม

ทำงานในกันเขาก็ดีไม่เห็นไม่มีเรื่องอะไรแบบนี้นะ แล้วตัวเขากับสามีเขาอะ เขายังคบกันอยู่ไหมคู่นั้น ไม่มี ก็ยังอยู่ด้วยกัน
ก็คุยกันปกติไม่มีอะไรอย่างนั้นอืม แล้วตัวคนก่อเหตุอะค่ะนิสัยใจคอเป็นยังไงทำไมเขาถึงแบบ

ไม่คิดเลยว่าเขาจะตายอย่างนี้โอ้ ไม่คิดเลย อืม มัน คนดี มี ลางบอกเหตุอะไรไหมพูดจาอะไรกับครอบครัวฝั่ง ไม่มีเลย ไม่ ไม่มี

ก็แจ้งข้อหากับคนที่ก่อเหตุ
ลองดูภาพวงจรปิดขึ้นเทียบกันกับผู้ก่อเหตุที่จับได้อีกครั้งหนึ่งก็ได้
ฮะหน้าเขาดูสลดนะตอนที่จับได้เนี่ยนั่งคอตกเลยนะฮะ
ตำรวจตั้งข้อหากับคนก่อเหตุก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ยิงปืนในที่สาธารณะพกพาอาวุธปืนและเครื่องกระสุนไปในเมือง
พื้นที่โดยผิดกฎหมายไม่ได้รับอนุญาต และส่งตัวดำเนินคดีตามกฎหมาย
ด้านซ้ายนั่นคือตอนที่ก่อเหตุเนี่ยอุกอาจมากครับ ค่ะ
แล้วก็มาสำนึกผิดนั่งสลดทีหลังฮะ